อีกหนึ่งคดีนะคะที่ตอนนี้ก็ต้องรอเหมือนกัน
สำหรับสาเหตุที่ชัดเจนในการสังหารหมอปอ

คือตอนแรกตำรวจตั้งปมเรื่องชู้สาวใช่ไหมคะ
หลังจากการที่ หมอปอนไปจับได้ว่า

คดีจะพลิกไหมว่าจะเป็นการชิงทรัพย์หรือเปล่า

คือตอนนี้ค่ะตำรวจเตรียมนำตัวนายเก่ง

ที่เป็นผู้ต้องหาในการยิงหมอปอจนเสียชีวิต
ไปฝากขังศาลจังหวัดชุมพรวันพรุ่งนี้ค่ะ

เพราะว่าคือมันยังมีประเด็นคลุมเคลืออีกหลายประเด็นที่เขาต้องการความชัดเจน
ตัวผู้หญิงที่ว่าเป็นกิ๊กของนายเก่งอีก

ว่าตำรวจปล่อยตัวผู้หญิงคนนั้นไปทำไม

โดยชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรได้ลงพื้นที่
ไปที่สถานีตำรวจภูทรสลุย
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมนายเก่ง
หรือว่านายรณชัยปานชาติวัยยี่สิบหกปี
ผู้ต้องหาก่อเหตุยิงนางสาวนนทิยาครัวจตุรัส
หรือว่าหมอปออายุยี่สิบห้าปี
เจ้าพนักงานทันตะสาธารณสุขโรงพยาบาลสลุยจนเสียชีวิต
คืออย่างที่บอกว่าคดีนี้ยังมีประเด็นข้อสงสัยอีกหลายประเด็น

ประกอบพยานหลักฐานในคดีเพิ่มเติม

ฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมพรในวันพรุ่งนี้ด้วย

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านพักหลังเกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว
ตัวนายเก่งผู้ต้องหาเองซัดทอดนะ
บอกว่านางสาวนรมนช่วยสมบัติแฟนใหม่นี่แหละ

เป็นคนขับรถไปจอดบริเวณหัวสะพานบางทลาย
ตรงข้ามกับโรงพยาบาลแล้วก็รอรับหลังก่อเหตุ
จากนั้นขับรถตระเวนไปทิ้งปืนของกลางที่อำเภอหลังสวน
แล้วค่อยแยกย้ายกันกลับที่พักค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็ได้กันตัวนางสาวนรมน
คนนี้เอาไว้เป็นพยานก่อน
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าจอดรถรออยู่ด้านนอกค่ะ
พลตำรวจตรีสนทิชัยอาวัฒนกุลเทพ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรก็บอกเลยว่า
จากการสอบปากคำนางสาวนรมนเนี่ยนะ

แค่ขับรถรับส่งผู้ต้องหาเท่านั้น
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการสังหารแต่อย่างใด

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งหาพยาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ

ตำรวจก็จะดำเนินการจับกลุ่มเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายทันที

ข้องใจที่ว่าทำไมถึง๑การตัวให้เป็นพยาน
ให้ประกันตัวคือปล่อยตัวออกไปด้วย
ทั้งที่ดูแล้วน่าจะมีส่วนรู้เห็น
เพราะว่าก็ขับรถไปส่งไปรับแถมยังไปทิ้งปืนด้วยกันอีก